อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปช่วงต้นรายการว่าวันนี้คุณจอมขวัญบินไปที่เชียงใหม่แล้ว
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องเจมส์บอลนะครับ
ติดตามกันช่วงค่ำวันนี้ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ก็ต้องลื้อแล้วก็ปิดทำการไปครับ
ส่วนตัวของในบอลพร้อมกับพวกนั้นสารให้การประกันตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นช่วงที่นาทีที่นายกฤษณะ อมิสูรนะครับหรือว่าบอลอยู่ในชุดสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาวแล้วก็กางเกงยีนเนี่ย
มือซ้ายหิ้วถุงสัมภาระสองใบพลุงพลังทีเดียวครับวิ่งออกจากทางเข้าของห้องควบคุมผู้ต้องหานะครับ
ใต้ถุนศาลจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับทนายความส่วนตัวขึ้นรถเก่งไปเลยครับ
เป็นรถโตโยต้าสีบรอนทองทะเบียนกไก่รอเรือแปดห้าสองสองภูเก็ตที่ไปจอดรอรับอยู่นะครับ
ก่อนจะเปิดประตูด้านข้างซ้ายขึ้นรถแล้วก็จะออกไปอย่างรวดเร็ว
เพื่อหลบกองทัพสื่อที่ไปปักหลักรอทำข่าวกันตั้งแต่ช่วงเช้าทีเดียว
โดยผู้สื่อข่าวก็ตั้งข้อสังเกตว่าท่าทางของบอลเนี่ยหน้าตาเขาบอกว่าซีดเผือก
คือหน้าซีดทีเดียวนะฮะเหมือนจะวิ่งหนีอะไรมาสักอย่าง
และผู้สื่อข่าวเองก็พยายามจะเรียกชื่อแต่บอลไม่กล้าหันไปมองนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเขาสังเกตจากภาพรีบวิ่งขึ้นรถไปเลยนะครับ
ทางด้านของนายสันกาวิชัยทนายความส่วนตัวกล่าวกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากที่มารับหมายปล่อยจากห้องประชาสัมพันธ์ของศาลเนี่ย
ก็ได้ใช้หลักทรัพยื่นประกันตัวต่อสารคนละสองแสนบาท
จนสารมีความเมตตาให้ประกันตัวนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
และต้องปฏิบัติตามระเบียบของการปล่อยตัวชั่วคราวอย่างเคร่งครัด
ส่วนการให้สัมภาษณ์นั้นตอนนี้บอลไม่สามารถจะให้สัมภาษณ์สื่อได้นะครับ
ด้านเทศบาลตะบนช้างเผือกก็มีหนังสือลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า
ประกาศคำสั่งห้ามใช้อาคารหรือยินยอมให้บุคคลใช้อาคารที่อาจเป็น ภัยอันตรายครับ
แล้วก็คำสั่งให้มรื้อถอนอาคารไปติดเอาไว้ที่ร้านมารินสกาย
โดยระบุว่ากระทำความผิดจากผังบริเวณแบบแปลนนะครับแล้วก็รายการประกอบแบบแปลนที่ได้รับอนุญาต
จึงสั่งให้มรื้อถอนส่วนที่ต่อเติมเป็นโครงสร้างเหล็กบริเวณดาดฟ้าชั้นห้า
ที่มีร้านอาหารมารินสกายอยู่นะครับให้บรื้อให้เสร็จภายในเวลา สามสิบ วัน
แล้วก็ประกาศห้ามเปิดกิจการโรงแรมครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้รับอนุญาตในการประกอบกิจการนะครับ
ขณะที่เจ้าของโครงการก็รับทราบเรื่องแล้วนะครับในส่วนของร้านมารินสกาย
โครงการก็กำลังให้เจ้าของเดิมที่ถูกเลิกสัญญาไปแล้วเนี่ยขนของย้ายออกไปก่อน แล้วก็จะเข้าไปรื้อโครงสร้างเหล็กออกครับ
แล้วก็จะแจ้งให้กับทางฝ่ายโยธาเทศบาลช้างเผือกนั้นไปตรวจสอบให้ถูกต้องต่อไปด้วยนะครับ